สงกรานต์ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรปีนี้เป็นอีกหนึ่งแนวคิดสำคัญนะครับ
ในการที่จะลดและป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดินทางสงกรานต์ปีนี้
คุณผู้ชมครับหลายพื้นที่เอาจริงเอาจังนะครับ
แล้วก็เข้มงวดในการที่จะป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
รวมไปถึงการจราจรในช่วงนี้เส้นทางต่างๆเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมกันนะครับ
เริ่มต้นกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับคุณผู้ชม
การจราจรบนถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งและทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด นครสวรรค์พิษณุโลก
ขึ้นสู่ภาคเหนือตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่าไม่ติดขัดแล้วนะครับ

โดยสถานีขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ ตั๋วโดยสารเพื่อเดินทางที่จะขึ้นไปภาคเหนือตอนนี้
จองเต็มไปจนถึงวันพรุ่งนี้เกือบทุกเที่ยวแล้วนะครับ
ถัดไปครับคุณผู้ชมถนนสายต่างๆที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียง
คลาคล่ำไปด้วยรถยนต์จนทำให้การจราจรนั้นหนาแน่น
ขณะที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคยโสธรมีการตั้งศูนย์รณรงค์เมาไม่ขับตลอดทั้งสัปดาห์
โดยจังหวัดยโสธรเคยได้รับรางวัลจังหวัดไร้อุบัติเหตุถึง สอง ครั้งนะครับ

นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ร่วมเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ
จุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและผู้ขับขี่
ซึ่งที่จังหวัดระยองมีการเปิดศูนย์ สอง จุดด้วยกันนะครับ
ขณะที่พลตรีคุณวุฒิหมอแก้วรองแม่ทัพภาคที่สี่
ลงพื้นที่ตรวจด่านบริเวณถนนสายทุ่งสงตรังหมู่ที่ห้า
ตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เปิดเผยว่าจะมีด่านเช่นนี้กระจายอยู่ตามเส้นทางสายหลักที่สำคัญ ครอบคลุมพื้นที่ภาคใต้รวม หนึ่งร้อยสิบหก จุด เป้าหมายหลักคือลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและเสริมงานด้านความมั่นคงด้วยนะครับ